ว่าได้ บอกไว้เมื่อวานนี้เองเนาะที่เย็นวานนี้
แต่ถ้าทีมงานของเราก็นำทุกวันใกล้หวยออก
วันอาทิตย์ใกล้หวยออกนะ ครับ

รวมรับทรัพย์
แล้วก็
ตรงนี้ ในเพลงช้าเพลงเร็วนะครับซึ่งถือว่าเป็นเพลงครูก่อนนะครับเพื่อเป็นการตัดสินบนเพื่อเป็น
การอำเภอใจเพื่อเป็นการขอพรเพื่อเป็นการน้อมสักการะนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าศาลที่นั้นๆโดยเฉพาะสิ่ง
สังเกตที่

มันต้องให้มัน
เพื่อนรอเยอะมาก

ก็เห็นอย่างนั้นอีกน้อง

ต่ออีกไหม เห็นยังล่ะ เห็นอะไร

จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้

สัมภบูชา
ยะพระสิโคธร ขอบารมีจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แปดหมื่นสี่พัน
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจากยามพัฒนาบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอดีตขอให้มีความสุขความเจริญ
ทำบุญตามศรัทธาครับ ทำบุญตาม
ประทา
เดี๋ยวเราไปบ้านไปก่อนหากัน
นะ จ้า จ้า นี่นะ จ้า

จะมีของแจกให้นะครับ